ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงก็มักจะมีผู้บริสุทธิ์ตกเป็นเหยื่อ
แล้วก็มีคำถามตามมามากมายว่าบุคคลที่ทำไปเอาปืนมาจากไหน
ทำไมปืนมันหาง่ายเหลือเกินในสังคมไทยเพราะว่าแค่เข้าไปในโลกออนไลน์ก็สามารถสั่งซื้อปืนได้แล้ว
พอเกิดเหตุครั้งหนึ่งก็จะมีการมักตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะมีการแก้ไขกฎหมายครอบครองปืนให้อย่างถูกต้อง
แล้วก็โดยเฉพาะการควบคุมการครอบครองปืนของคนที่ไม่สามารถจะครอบครองได้
แต่พอเรื่องเงียบเรื่องนี้ก็ถูกลืมหายไปวนหลูบอยู่แบบนี้
คำถามคือจะสามารถแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมได้หรือไม่ติดตามจากรายงานครับ เหตุการณ์กราดยิงกลางห้างสยามพารากอนจนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากทำให้สังคมเกิดคำถามว่าทำไมอาวุธปืนจึงหาได้ง่ายดายเพียงนี้ใครก็สามารถหามาครอบครองได้เช่นนั้นหรือไม่เว้นแม้แต่เด็กหรือเยาวชน หลายครั้งที่มีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนปลิดชีพประชาชนผู้บริสุทธิ์
ก็จะมีการพูดถึงเรื่องการแก้ไขกฎหมายการครอบครองอาวุธปืน

เรื่องการแก้ไขกฎหมายก็เงียบหายตามไป
วนหลูบอยู่แบบนี้ตลอด
ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ประเทศไทย
มีกฎหมายควบคุมการใช้อาวุธปืนปี สองพัน
ไม่เคยมีการปรับปรุงกฎหมายอย่างจริงจัง
จึงทำให้กฎหมายฉบับนี้ล้าสมัยไม่ทันยุคไม่ทันการเปลี่ยนแปลง
โดยเฉพาะการตรวจสอบผู้ถือครอง
จากสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชากรไทยมี เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านคน
และมีปืนกว่า สิบจุดสาม ล้านกระบอกที่กระจายอยู่ในการครอบครองของประชากรทั่วประเทศ
ในจำนวนนี้มีเพียง หกจุดสอง ล้านกระบอกที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนที่เหลืออีก สี่จุดหนึ่ง ล้านกระบอกหรือเกือบครึ่งหนึ่งที่มีอยู่ในประเทศนี้เป็นปืนเถื่อน
เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วพร้อมกับวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี
เทียมอาวุธก็มีการซื้อขายกันอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะในโลกออนไลน์
ข้อที่หนึ่งมันควรจะต้องถูกอัปเดตก่อน มันควรจะต้องถูกปรับปรุง
ข้อที่สองเกี่ยวกับเรื่องของ ของคือ
คือวันนี้จุดอ่อนมันคือมันมีทั้งสิ่งเทียมอาวุธ
ซึ่งก็ซื้อขายกันเยอะมาก
ทั้งหมดเนี่ยครับถ้ามันมีกฎหมายควบคุม
มันก็คงไม่สามารถที่จะซื้อขายกันได้เสรีแบบนี้ อืม
แต่พอตอนนี้ตัวพรบมันไม่มีความครบถ้วนชัดเจน
ก็กลายเป็นช่องว่างทำให้เกิดการซื้อขายเกิดการดัดแปลง
เกิดการทำปืนที่มันไม่ถูกกฎหมาย ซึ่งซึ่งมันยิงตายเหมือนกัน ค่ะ
หากมีการแก้ไขอย่างจริงจังประเด็นที่น่าสนใจก็คือ
การถือครองอาวุธปืนจากการได้รับมรดก
ที่ตกเป็นของทายาทโดยปริยายโดยไม่มีการทดสอบ
หรือผ่านการอบรมใดหรือแม้แต่ต้องรายงานให้ทราบ
ว่าขายให้ใครหรือไม่
อย่างไรก็ตามหากมีการแก้ไขพระราชบัญญัติอาวุธปืน
ต้องใช้เวลาตามกระบวนการประมาณสามปี
ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าหากแก้ไขสำเร็จ
จะช่วยปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์ได้อีกเป็นจำนวนมาก
เหตุการณ์กระดาษยิงในห้างสยามภารกร
ไม่ใช่ครั้งแรกของความรุนแรงในประเทศไทย
แต่เป็นครั้งแรกที่ผู้ก่อเหตุเป็นเด็กชายวัยเพียงสิบสี่ปี

ตราบใดที่ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
ยังยึดแนวทางปฏิบัติแบบไฟไม่ฟาง
กระตือรือร้นเฉพาะตอนเกิดปัญหา
พอเรื่องซางหรือเรื่องเงียบลง
ก็ปล่อยปะหละหลวมหย่อนยานเหมือนเดิม
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน